คิดถึงพี่หน่อยนะคล้อยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้
น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสัจจา สัญญาที่ให้
ว่าตัวห่างไกล หัวใจชิดกัน
คิดถึงพี่ก่อนน้องนอนก็ได้
เมื่อยามหลับไหล น้องเจ้าจะได้ นอนฝัน
ข้างขึ้นเมื่อใด แก้วใจโปรดมอง
แสงของนวลจันทร์ เราสบตากันในแสงเรือเรือ
คืนไหน ข้างแรมฟ้าแซมดารา น้องจงมองหาดาวประจำเมือง
ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาว ทุกคราวเราฝันเห็นกันเนือง
ถึงสุดมุมเมืองไม่ไกล
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า พี่ตรม พี่เหงา
เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว
ทุกคราวก็ได้ เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจเจ้า พี่ตรม พี่เหงา เพราะคิดถึงเจ้า เชื่อไหม
ฝากใจกับจันทร์ฝากฝันกับดาว ทุกคราวก็ได้
เราต่างสุขใจ เมื่อคิดถึงกัน